ดูอันนี้หน่อยทำไมอะหิ้วถังข้าวสารนะ
ยกจักรยานขึ้นโรงพักมันเกิดอะไรขึ้น
บอกว่านี่คุณตำรวจนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่
ก็ที่เหลือมันเอาไปหมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้
แค่ถังข้าวสารเนี่ยนะ โดนโจรโดนขโมย อ๋อเหรอ
ไปหาตำรวจที่โรงพักนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมชาวนาที่ศรีสะเกษนะคือคุณ
ลุงภัยเลิศปราบภัยอยู่ที่กันทราลมศรีสะเกด
เอาจักรยานเอาจักรยานจักรยานที่บอกว่าเหลืออยู่แค่นี้น่ะ
ไม่ใช่ของของเขานะเป็นของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ถังเป็นถังบรรจุข้าวเปลือก
เอาไปแจ้งความที่สพกันทราลม
มีเมียลุงไปด้วยมีญาติไปด้วย

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไอ้คนร้ายมันมาขโมยข้าวเปลือก
ลุงเก็บเอาไว้ในบ้านหายไปสามกระสอบ
มันทิ้งอันนี้ไว้อันนี้คือสิ่งที่เหลืออยู่
จักรยานคันนี้นั่นแหละทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าคันหนึ่ง
แล้วก็มีถังที่ใส่ข้าวเปลือก

ถ้าเกิดว่ามันเอาไปได้มันเอาไปหมดมันคงเอาไปแล้ว
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้นแบบนี้

คือลุงจะใช้บ้านหลังนี้เป็นที่เก็บข้าวเปลือกเฉย

ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านมาเห็นจักรยานล้มอยู่คันนึงแบบนี้
ประตูหลังบ้านเปิดทิ้งไว้ก็รีบเข้าไปดูเลย
โอ้ยข้าวเปลือกหายไปหลายกระสอบเลย
คนในพื้นที่แหละมันคงมามากกว่าหนึ่งคน
เพราะว่าคนเดียวคงแบกไปสามกระสอบไม่ไหว
ช่วงนี้โจรชุมแล้วก็ไม่ใช่แค่ในชุมชนนี้อย่างเดียวนะ

คุณตำรวจจับหัวขโมยให้ได้หน่อยได้ไหม
จะได้ไม่ไปก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกนะคะ